คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวจะพาไปทานขนมหวานกันดีกว่า
ไปอิ่มชิมช็อปครบ

นี่เลยเห็นป้ายงานก็รู้แล้ว

ใช่ครับเขาจัดกันที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ราชนคริน
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
ที่นี่เขาได้มีการจัดงานมหากรรมขนมหวานอาหารอร่อยและของดีเมืองแปดริ้ว
ครั้งนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบห้าแล้วนะครับโอ้โห

วัตถุประสงค์การจัดงานก็เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์อาหารพื้นถิ่นขนมไทยและสินค้าที่มีคุณภาพของจังหวัดนะครับ
ภายในงานมีมาออกร้านมากมายอย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นของดีประจำจังหวัด

โอ้นี่มันบักมะม่วง
ราคาเนี่ยนะครับไม่แพงนะหาซื้อกันได้แล้วก็มีอาหารเพื่อสุขภาพก็มีของขาวของหวานผักผลไม้ก็มากันเพียบแหละครับมาขายกันในราคาย่อมเยาแบบว่าจับต้องซื้อหากันโอ้ยมีตกใจเล็กน้อย

ใช่แล้วครับนอกจากจะได้กินได้ซื้อของอร่อยกันแล้วนะครับภายในงานเขายังมีนี่ด้วย เวทีการแสดง

ร้องเชิญสำราญ
ก็มาร้องเพลงรำวงกันแบบนี้นะครับไร่รำกันไป
เขาบอกว่ามีรางวัลมอบให้ด้วยถ้าใครรำแล้วถูกอกถูกใจ
ขอไปด้วยได้ไหมอะอ้าวน้องใบตองอยากได้รางวัลใช่ไหม
ได้สิ เออเอาก็ลองไปดูงานนี้
นอกจากจะอิ่มน้ำสำราญแล้วยังได้ร่วมกิจกรรมรำวง
และถ้ารำดีเขามีรางวัลให้อีกต่างหากนะครับ

ทันสิเพราะว่าเขาจะมียาวไปเลยนะครับ
จนถึงวันที่สามมีนาคมนี้

งานเนี่ยตั้งแต่ในช่วงสิบโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่ม
ยาวกันไปเลยย้ำกันอีกครั้งสำหรับชื่องาน

งานมหากรรมขนมหวานอาหารอร่อยและของดีเมืองแปดริ้วนะครับ

มีทั้งบักแตงโมบักมะม่วง
บักเมลอนโอ้ยมีหลายบัก
นี่เขาเป็นบักพร้าวน้ำหอม
ลองไปดูแล้วกันนะคะว่ามีขนมอร่อยอะไรให้ทานกันบ้าง
ถ้ามีโอกาสนะแวะเวียนกันไปจัดถึงวันที่สามมีนาคมนะคะ